ห้วยไร่เนี่ยเวลาเล่นคอนเสิร์ตขึ้นแสดงทีไร
แฟนคลับจะเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้ ของมาให้แบบโอ้ยหลาย ๆ อย่าง คือแกก็บอก
บอกแฟนคลับบอกอยากได้ของหนักๆก็ นึกว่าจะได้เงิน ได้พวงมาลัยที่เป็นแบงค์พันอะไรแบบนี้ เออ เออ เออ

มอะ ครับ ผมนึกว่าคุณพูดเล่น โอ้ชีวิตกู

กูขอโทษ บางที

เมื่อคืนผมไปร้องที่
เอ่อ แม่สอดผมเจอธนาคารเป็นท่อน
รู้ว่าหนักแล้ว วัวตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยโล
อย่าเพิ่งไปไหนลูกมาทองดำมึงอยู่ตรงนี้
โอ้โห ตำรวจครับจับกูเถอะครับ
มาลูกทองดำกูจะพามึงมากัญชา

ได้ไอ้ทองดำไปแล้วพี่ก้องห้วยไร่ของเรา
หนักสมใจค่ะ หนักจริงฮะหลายโลเลยคุณผู้ชม
ใครจะไปนึกว่าแฟนคลับเออ เล่นด้วยเว้ย
แฟนคลับก็บ้าจี้ส่งลูกวัวมาให้พี่ก้อง
เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งเพิ่ม เออ เรื่อยๆ โอ้
นี่คือของขวัญชิ้นล่าสุดที่แฟนคลับ

ไปเล่นคอนเสิร์ตในงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีครับ
เห็นทีแรกก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า

ผมนึกว่าคุณพูดเล่นนี่พี่ก้องเขาบอกนะ

ผลของการไปท้าคนจริงครับ
อยากได้ของแปลกเลยได้ลูกวัวมาเลยฮะแล้วตั้งชื่อด้วยไอ้ทองคำฮะ